เรื่องของกำนันนกเนี่ยมันมีเรื่องที่ เกี่ยวข้องด้วยแหละ ครับ
เพราะว่าญาติของตำรวจที่ตกเป็นผู้ต้องหา
เขาบอกว่าโดนคนหลอก
คนที่หลอกเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นรองผู้บัญชาการเรือนจำนะ

นี่ญาติต้องอยู่ในเรือนจำใช่ไหม
จ่ายมาสี่เจ็ดพันเดี๋ยวจะได้ซักชุดให้
เดี๋ยวจะเป็นค่าอาหารเดี๋ยวจะเป็นค่าแรกข้าวต่าง
แล้วทีนี้ฝั่งญาติตำรวจเองจ่ายไปไง
แต่ล่าสุดเรื่องนี้นี่คือจับตัวได้แล้วนะคะ
คนที่มาหลอกคนที่มาอ้างตัวว่าเป็นรองผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ย
ก่อเหตุมาก็โอ้มีประวัติมาเป็นสิบปีแล้วเหมือนกัน

ชื่อว่านายกิตติเมธีอายุห้าสิบสองปี
ไปจับได้ที่หน้าหอพักแห่งหนึ่งค่ะ
ที่ตำบลป่าตานอำเภอเมืองลบบุรี
เขาแอบอ้างว่าตัวเขาเป็นรองผู้บัญชาการเรือนจำ

ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีของกำนันนกนี่แหละ
แล้วเพราะอะไรล่ะที่จับกุมได้

บอกว่าเนี่ยมีคนแอบอ้างว่าเป็นรองผู้บัญชาการเรือนจำ

เรียกรับเงินจากญาติคนละ เจ็ดพัน บาท
บอกว่าเงินนี้มันเป็นค่าแรกเข้า
ค่าอาหารตลอดจนเสื้อผ้า

แล้วตอนที่ญาติต้องเข้ามาอยู่ในเรือนจำอะ

ญาติของผู้ต้องหาหลงเชื่อค่ะ

ทีนี้มารู้ว่าโดนหลอกเพราะอะไร

ผู้ต้องหาเองนะไม่ได้ถูกขังอยู่ที่เรือนจำจังหวัดสมุทรสงครามไง
แต่ว่าถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
แล้วจะติดต่อไปยังคนที่บอกว่าเป็นรองผู้บัญชาการเรือนจำ

โดนหลอกแน่เลยเลยไปแจ้งความนะคะ
ตำรวจก็สืบรู้ว่านายกิติเมธีคนนี้แหละก่อเหตุ

แล้วตำรวจทางหลวงจับกลุ่มตัวได้ที่อำเภอเมืองลบบุรี
ลองฟังเขาหน่อยไหมนายกิติเมธีที่ไปหลอกคนอื่นเขาเนี่ย
แต่เขาเอาข้อมูลมาให้เราเป็นคนโทรศัพท์ แล้วเบอร์มาจากไหนเขาให้มาหมดหรือไงเบอร์ เขาโทรเลย แล้ว ใช่ครับ ซิมก็ให้มา จ้ะ

หกคนครับ หกคนเลยนะ คนละเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดพันห้าเป็นเงินทั้งหมด แล้วเราเราเรา สี่หมื่นสอง
ลืมไปละ เรื่อง ความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยที่เรือนจำ สมุทรสงคราม ความมาอยู่ที่ไหน ในเรือนจำจังหวัดอะไร นี่แหละค่ะ ก็สารภาพกับเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
แล้วคิดดูนะประวัติเขาย้อนไปดูตั้งแต่ปี
ช่อกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่นลักทรัพย
คือมีคดีสามสิบกว่าคดีคุณผู้ชมคิดดู
เยอะมากนะ ใช่แล้วโซนภาคกลางนี่โอ้โห
ลบบุรีสละบุรีอายุทยาสิงห์บุรีสุพรรณเพชรบูรณ์เนี่ย
เขาให้การรับสารภาพนะนายกิติเมธีคนนี้
นอกจากนั้นค่ะตำรวจก็ยังไปจับกลุ่มตัว
นางทัศนัยอายุห้าสิบเอ็ดปีเพราะอะไรล่ะ
นางทัศนัยคนนี้แหละเป็นเจ้าของบัญชีม้า
ที่ญาติของตำรวจเนี่ยโอนตังเข้าไป
นายกิติเมธีเนี่ยจะเป็นคนโทรหาญาติก่อนแล้วก็หลอกหลอกหลอก
หลอกให้เหยื่อของตำรวจตายใจ
ทีนี้ตำรวจทางหลวงตำรวจภูทรภาคเจ็ด
เขาต้องขยายผลต่อนะเพราะว่าคิดว่าเอ๊ะ
ไม่น่าจะทำแค่นี้น่าจะมีแบบเป็นขบวนการ
แต่ว่าเบื้องต้นก็ต้องแจ้งข้อหาร่วมกันช่อโกง
โดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นแล้วก็นำตัวไปสอบดำเนินคดี
ที่สพเมืองนครปฐมต่อไปนะคะ
เป็นคดีซ้อนกับคดีกำนันนกเลยนะ
อืม จังกล้านะคะ